เลือกตั้งผู้ว่ากทมนะครับท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้วันอาทิตย์นะฮะ
คนกรุงเทพไปใช้สิทธิ์กันนะครับแต่ว่าเราจะได้บัตรเลือกตั้งสองใบนะเพราะเลือกตั้งเลือกตั้งทั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกนะฮะสมาชิกสภาเขตนะฮะ
ทุกผู้ชมครับโดยประหลัดกรทมนะฮะนายขจิตชัดวานิชเนี่ยเป็นประธาน
การประชุมแล้วก็สรุปออกมาเกี่ยวกับสีของบัตรเลือกตั้งนะครับ
บัตรลงคะแนนเลือกตั้งผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ท่านเข้าครูหาไปเนี่ยท่านจะได้บัตรสีน้ำตาลนะฮะ
ส่วนบัตรเลือกสอกรจะเป็นบัตรสีชมพู
แต่สกท่านอยู่เขตไหนท่านดูให้ดี อืม
เพราะว่าผู้สมัครสอกรกับผู้ว่ากอทม
จะคนละหมายเลขกันนะครับส่วนวันลงคะแนนเลือกตั้งยี่สิบสองพฤษภาคม
หลังจากลงคะแนนแล้วจุดรวมผลคะแนนเลือกตั้งเลยนะฮะจะเป็น
อาคารไอราวัฒน์พัฒนาที่ศาลาว่าการกรทมดินแดงนะครับเป็นห้อง
เดียวกับวันที่รับสมัครเลยนะครับตอนนี้เหลืออีกสามสิบวันนะ
ครับทุกผู้ชมครับแน่นอนว่าผู้สมัครทุกคนก็ลงพื้นที่
กันทุกวันเดี๋ยวลองไปไล่ดูหน่อยนะครับวันนี้คุณสกลที
พัทยากุลผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมหมายเลขสามนะครับ นี่
ไปหาเสียงที่ตลาดนางเลิ้งแล้วก็คลองถมเซ็นเตอร์ด้วยอ่าคือ
แม่ค้าเขาบ่นบ่นกับคุณสกลทีบอกโอ้โหเงียบเหลือเกินเศรษ
กกเศรษฐกิจมันเงียบเหลือเกิน คุณสกลทีบอกว่าถ้าได้
เป็นผู้ว่ากอทมนะเดี๋ยวจะมาจัดอีเวนต์เอาร้านค้าร้าน
อาหารดังของแต่ละตลาดเนี่ยไปประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักมาก
ขึ้นแล้วบอกด้วยว่าตอนนี้กำลังพยายามปรับรูปแบบการหาเสียง
ให้หลากหลายแนวมากขึ้นแม้ผลโพลยังเป็นรองแต่กำลังใจ

ตั้งให้มันหลาย ๆ แนวก็คือลงพื้นที่ก็ลงด้วยทำคอนเทนต์ที่จะออก
ทางโซเชียลก็ทำรวมถึงจะทำเป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับเรื่อง
การแนะนำตัวทีมงานที่จะมาเป็นทีมรองผู้ว่าเตรียมที่ปรึกษา
ของผู้ว่าก็จะทยอยออกมาตอนนี้ออกมาสี่ท่านแล้วเดี๋ยวก็คงทยอย

ขณะที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครผู้ว่ากทมหมาย
เลขหกนะครับวันนี้เปิดปราศัยย่อยที่ลานกีฬาชุมชนวัดหลวง
ซอยวงสว่างสิบเก้าแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เมษายนอาทิตย์นี้นะฮะ
จะเปิดปราศัยใหญ่ครั้งที่สองที่ชุมชนคลองเตยนะครับซึ่งพลหน่วยอัศวิน
บอกว่าลงหาเสียงที่คลองเตยเนี่ยลงซ้ำมาหลายรอบเนื่องจาก
มีประชาชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเกือบหนึ่งแสนคน แล้วก็เคยเปิด ค่ะ
ปราศัยใหญ่ครั้งแรกที่เขตมินบุรีไปแล้วนะฮะ

ผู้สมัครผู้ว่ากอทมหมายเลขแปดค่ะ
ลงพื้นที่หาเสียงเขตน้องแข็มและเขตบางบอน
บอกว่า สามสิบ วันสุดท้ายแบ่งแผนหาเสียงเป็นสองช่วงนะคะ
ช่วงแรกเน้นลงพื้นที่กรทมรอบนอก
เนื่องจากมีชุมชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
ส่วนช่วงที่สองเน้นนำเสนอวิสัยทัศน์

เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ได้ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจ
แล้วก็บอกด้วยว่าตอนนี้ยังเป็นห่วงเรื่องของการสื่อสาร

เพราะประชาชนไม่ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนานแล้วนะคะ
ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
สมัครผู้ว่ากรทมหมายเลขสี่ค่ะ
ไปหาเสียงที่ตลาดหลังกระทรวงการคลังเขตพญาไทย
ได้พบผู้พิการขายลอตเตอรี่
ก็สะท้อนปัญหาเรื่องของทางเท้านะคะ

รเอ๊ก็บอกว่าตอนนี้ลงพื้นที่จนลีนไปหมดแล้ว
นี่ค่ะไม่มีไขมันแล้วลีนไปหมดแล้ว

สกสีชมพู เดี๋ยวค่อยย้ำเตือนกันไป ใช่ค่ะ